อย่างกรณีหนูน้อยคนนึงเขาไปเอาหม้อนึ่งอะค่ะ

ใช่เอามาใส่หัวเป็นหมวก
เออกะว่าแบบเท่เลย

ท้ายที่สุดเอาออกไม่ได้ค่ะ

คุณผู้ชมงั้นไปลุ้นไปให้กำลังใจน้องหน่อยว่าจะเอาหม้อนั้นออกได้หรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้แหละเป็นคลิปที่โด่งดังก็พูดถึงกันเยอะนะ
หนูน้อยเสื้อส้มเนี่ยเขาเอาหม้อนึ่งข้าวเหนียวเอามาสวมศีรษะ
กะว่าจะทำเป็นหมวกเท่หน่อยเอ้าแต่ใส่ไปใส่มาดันผลุบเข้าไปแบบนี้ค่ะ
คือหัวน้องเขาเด็กแล้วก็เล็กอะนะ

ใช่ใส่ตอนแรกก็อาจจะแบบเออพอติดอยู่สักพักนึง
อาจจะด้วยอุณหภูมิอาจจะด้วยลักษณะอะไรที่มันทำให้เกิดการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเหงื่อออกอะไรอย่างนี้
มันก็ทำให้หัวน่ะพลุบเข้าไปในหม้อโอ้โหเป็นที่ตกอกตกใจของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่แถวนั้นสิคะ
ก็เลยถ่ายคลิปไปบางคนก็ช่วยน้องเข้าไปนะคะ
คนที่โพสต์คลิปนี้ก็คือคุณสมพงศ์ฟาร์มเห็ดนะคะบอกว่าอยากจะโพสต์เอาไว้เตือนเป็นอุทาหรณ์
เตือนพ่อแม่ด้วยเตือนเด็กด้วยนะคะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนมันหัวหัวมันจะเข้าไปไม่ได้นะ
แต่ไม่รู้น้องเขาทำท่าไหนเนี่ยมันผลุดเข้าไปแบบ
คุณผู้ชมต้องดูนะหม้อนึ่งแบบนี้ลักษณะคือมันเป็นข้อตรงปาก
แล้วตรงกลางมันป่องตอนลงมันลูดลงบรึดไง
แล้วพอไปติดคางอะยังไงอะงัดขึ้นไม่ได้นะ
ก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เนี่ยเอากันไกลมาตัดตัดตรงขอบเนี่ย
แล้วก็เอาออกมาได้ผมว่าไปดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยดีกว่า
ใช่ค่ะ เด็กเลยใช้หม้อนึ่งข้าวเหนียวมาทำหมู
แม่ตัดเลยตัดเออว้าวรอดไปเก่งมาก
ไปรอดไป รอดแล้วรอดแล้ว ขวัญเอ้ย

ตกใจไงคุณเอาหัวออกไม่ได้เล่นอยู่ดี
ค่ะแต่ผู้ใหญ่เขาก็มีกำลังใจที่ดีนะ
เขาก็พูดแบบด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้เคร่งเครียดอะไร
แล้วก็รอดแล้วแล้วก็โอบกอด
เอ็นดูเนอะเด็กเขาไม่รู้ภาษาเนอะ

สิ่งของหลายอย่างที่บางทีเราคิดไม่ถึงว่ามันจะอันตราย
บางทีเด็กก็เล่นด้วยความไม่รู้ภาษาไม่รู้อะไรนะ
แบบนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันให้มากขึ้น
อดส่องดูแลเด็กดูข้าวของอะไรเก็บให้มันมิดชิด
อย่ามาวางเลี่ยลาดทิ้งไว้ทีนี้เดี๋ยวเด็กจะเล่นสนไม่รู้ตัว

เขาก็เอาหม้อนึ่งมาสวมเป็นหมวก
แล้วผู้ใหญ่อย่างเราบางทีก็ไม่รู้ว่าหัวจะไปติดได้

ปรากฏว่าพอเด็กใส่ไปแล้วหัวเด็กเล็ก

แล้วเนี่ยพอมันไปติดตรงคางอะ
มันออกไม่ได้แต่ตอนเข้ามันลื่นไง

จะไปบี้คาง สุดท้ายต้อง ตัดถ่างหม้อแต่ถ้าคุณชนะเนี่ย เออยังไงก็ไม่ได้
หม้อแบบนี้ดิฉันจะเอาลงหม้อ
เอ้ยปิด ฝา ด้วยเลย ค่ะ ดีไหม ถ่วงน้ำ

ก็สมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ดิฉันเด็กอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ก็ใช้แบบนี้กันนะคุณยายทุกวันนี้ก็ยังนึ่งข้าวเหนียวแบบนี้

อ๋อแล้วก็วางไว้อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็เอาข้าวเหนียวที่

ใส่เข้าไปแต่ต้องมีผ้าขาวบางหน่อยละกัน

หัวติดเลยต้องระมัดระวังกันหน่อย
ฝากผู้ใหญ่ดูด้วยนะถ้าเด็กน้องหนู

ดีจริงดิฉันมีประสบการณ์อะไรแบบนี้

เอาหนีไกลคุณชนะก่อน ลาว